ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีกรคนคอนมีปืนเนี่ย

ข่าวนี้ตอกย้ำเรื่องนั้นเลยคุณผู้ชมเขาแชร์กันในโซเชียลว่า

ทวงหนี้กับลูกหนี้ด้วยวิธีแบบนี้เล่นเอาปืนจ่อเลยอะ ให้โอนมาเลยให้โอนมาเลยกดโอนกดโอนไอ้เม็ด มีกี่บาทโอนไอ้เม็ด แต่ถ้าว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็คือว่า มีกี่เส้นให้โอนไอ้เม็ด บอกบอกเล็กเนาะ ไม่ต้องไหว
มันมีมีในนั้นก็บันทึกไว้

ตำรวจสพท่าสาราปล่อยผ่านไม่ได้ครับ
ไปตรวจสอบที่มาของคลิปจนรู้ว่า

เป็นผู้รับเหมารับจ้างตัดทุเรียน
ก็เลยตำรวจเลยเชิญตัวคุณสายันมาตรวจสอบครับ

พี่ตำรวจ คอนเทนต์ครับ
ฮะ ผมทำคอนเทนต์กับเพื่อนๆครับ
อ๋อก็เอาข้อหาอื่นไปถ้างั้น

นำ เข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอะสิ เข้าสู่ระบบ คอมเนี่ย มี ดิเออ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์อะไร
คือพี่สายันเขาก็เล่าย้อนไปนะย้อนไป
ช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย
ผมกับคนในคลิปเป็นเพื่อนสนิทกันสี่คนสี่ห้าคนเนี่ย
ก็ไปสังสรรค์กันที่บ้านเพื่อนแล้วก็คุยกันเรื่องเงิน

คึกขนองก็เลยเฮ้ยทำคอนเทนต์กันดีกว่าเว้ย

แอคมาแบบนี้จริงไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันจริง
แต่เขาหวังว่าจะเอาคอนเทนต์นี้ไปใช้ทำอะไร

มีคนยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืนเงินไง
ก็เลยทำคอนเทนต์ขึ้นมาในกลุ่มเพื่อน
เพื่อจะส่งให้ลูกหนี้คนนั้นได้รู้ไว้
พวกเขายืนยันนะพี่สายันเนี่ยยืนยันว่า
ไม่ใช่บังคับขู่เข็นเพื่อทวงหนี้อะไร
แล้วปืนในคลิปอะปืนในคลิปปืนจริงหรือเปล่า
ขอโทษคือความรู้เท่าไม่ถึงการว่าเราในแต่ผมเชื่ออะ

เขาเข้าใจผมไม่คิดว่ามันจะจะเป็นเรื่องใหญ่
โตขนาดนี้ เพราะว่าเราก็เราก็ทำโดยที่ว่าเรา ไอ้ฟ้า

นอกจากความคึกขนองเพราะดื่มสุราเข้าไปแล้ว

ก็ไอ้คนที่มายืมเงินไปไม่คืนสักที
ทวงเท่าไหร่ก็ไม่คืนสักทีก็เลยอัดคลิปไปแบบนั้นก็นี่ไง
เขาเลยบอกเลยไงว่าคนที่แบบไปทวงหนี้
คนที่แบบมีลูกหนี้จะเข้าใจผมถ้าดูคลิปนี้

แต่ผิดไงตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวตำรวจจะตามตัวบุคคลอีกสองคนในคลิป
ก็คือผู้ชายเสื้อดำลาย

กับผู้หญิงอีกคนที่สวมบทเจ๊สายโหด

แล้วก็เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบอาวุธปืนในคลิปด้วย
ถ้ามีความผิดอะไรก็จะแจ้งข้อหาต่อไปครับ
จะทำคอนเทนต์อะไรคิดหน้าคิดหลังก่อนก็จะดีนะฮะ